จนถึงขณะนี้ไทยผ่านการเลือกตั้งสอสอมาสองเดือนแล้วนะครับ
ก็ยังไม่สามารถจับคั่วจัดตั้งรัฐบาลกันได้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นคั่วในซีกของพักเพื่อไทยหรือว่าซีกของพักพลังประชารัฐ
โดยเฉพาะพลังประชารัฐที่ถูกมองว่ามีเสียงสวสองร้อยห้าสิบสวรอโหวตเลือกนายรัฐมนตรีให้อยู่
ถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าประเทศอื่นแล้วการจัดตั้งรัฐบาลในไทยนั้นช้าหรือว่าเร็วกว่ากันมากน้อยอย่างไร

ณวันนี้ในเรื่องของกระทรวงต่างนั้น
เป็นเพียงการแนวหารือเพราะอย่างที่ท่านหัวหน้าได้เรียนแล้วนะครับว่า
ไปข้างหน้ามากกว่าการดูว่ากระทรวงจะเป็นของใครก่อน
ช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังรวบรวมนโยบายของพรรคร่วมทั้งหมดเข้ามา
แล้วจากนโยบายพรรคร่วมที่เข้ามานั้นเนี่ย
ก็คือนโยบายที่พรรคร่วมจะต้องดำเนินการตามที่เราได้หาเสียงไว้
แล้วถึงจะไปขั้นตอนสู่กระทรวงต่างนะครับ

เรียนว่าเราเดินมาถึงขั้นตอนนี้เท่านั้นเอง และยังมีเวลาในการดำเนินการนะครับ หกสิบเจ็ด วันคือระยะเวลาของการเฝ้ารอรัฐบาลชุดใหม่หลังการเลือกตั้งเมื่อวัน
เวลากว่าสองเดือนในการเดินหน้าเจรจาต่อรองกับพรรคการเมืองให้มาร่วมรัฐบาล
เพื่อหนีเสียงปริ่มน้ำของพักพลังประชารัฐ
ถือว่าทุบสถิติของการจัดตั้งรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งหลังรัฐประหารทั้งหมด
กลับไปในอดีตรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งหลังรัฐประหารมีทั้งหมด เก้า ชุด
ในจำนวนนี้ใช้ระยะเวลาในการจัดตั้งรัฐบาลตั้งแต่ สิบหกถึงสามสิบเจ็ด วัน
โดยรัฐบาลของพลเอกสุจินดาคลาประยูนเจ้าของวลีเสียสัตว์เพื่อชาติ
ใช้ระยะเวลาน้อยที่สุดในการจัดตั้งรัฐบาลคือ สิบหก วันหลังการเลือกตั้ง
โดยมีพักร่วมรัฐบาลรวมห้าพัก
ส่วนรัฐบาลที่ใช้เวลามากที่สุดคือรัฐบาลนายสมัครสุนทรเวชเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ที่ใช้เวลารวม สามสิบเจ็ด วัน โดยมีพรรคร่วมรัฐบาล หก พรรค
ขณะที่พักฝ่ายค้านมีพักเดียวคือพักประชาธิปัตย์
หากจะนำมาเปรียบเทียบกับการจัดตั้งรัฐบาลในประเทศที่มีการเลือกตั้ง
ใกล้เคียงกับไทยอย่างอินโดนีเซียและอินเดีย
คณะกรรมการการเลือกตั้งของอินโดนีเซียรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ
หลังผ่านวันเลือกตั้งมาเป็นเวลาหนึ่งเดือน
โดยนายโจโกวิโดโดหรือโจโกวี
ประธานาธิบดีอินโดนีเซียได้รับชัยชนะเหนือคู่แข่งในสัดส่วนร้อยละ ห้าสิบห้า ต่อ สี่สิบ
ซึ่งทำให้ผู้แพ้ไม่พอใจและประกาศไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง
ทำให้มวลชนในฝ่ายสนับสนุนผู้แพ้ออกมาชุมนุมประท้วงจนกลายเป็นเหตุจลาจล
มีผู้เสียชีวิตหกศพบาดเจ็บกว่าสองร้อยลาย
ส่วนที่อินเดียประเทศประชาธิปไตยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก
มีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งเกือบ เก้าร้อย ล้านคน
ใช้เวลาในการเลือกตั้งทั่วประเทศนานถึงหกสัปดาห์
หลังการเลือกตั้งเสร็จสิ้นทางการอินเดียกำหนดให้วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา
เป็นวันนับคะแนนพร้อมกันทั่วประเทศ และทราบผลได้ภายในวันเดียวเท่านั้น
โดยนายนเรนทาโมดีนายกรัฐมนตรีอินเดียยังคงรั้งตำแหน่งผู้นำประเทศต่อไปได้
ด้วยคะแนนนิยมถล่มทลายสามารถครองเสียงข้างมากในสภาได้
ขณะที่แนวร่วมฝ่ายค้านหลักได้ที่นั่งในสภาไม่ถึงหนึ่งร้อยที่นั่ง
จากจำนวนผู้แทนในสภาทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบสอง คน
ภาพตัดกลับมาที่ประเทศไทยในวันนี้ยังคงเห็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเดินสายสู่หอบรรดาพรรคร่วมอย่างต่อเนื่อง
แม้จะมีหลายพักหลายกวนออกมาแสดงอิทธิฤทธิ์ไม่พอใจเพราะการแบ่งเค้กไม่ลงตัว
แต่สุดท้ายนายกรัฐมนตรีคงหนีไม่พ้นคนหน้าเดิม
เพราะมีมือของสวทั้งสองร้อยห้าสิบคนคอยสนับสนุน
แต่ถ้าว่ารัฐบาลชุดใหม่จะไม่สามารถบริหารประเทศได้อย่างไร้ลอยต่ออย่างที่ตั้งใจไว้
เพราะเสียงที่ปริ่มน้ำของสภาผู้แทนราษฎรได้กลายมาเป็นตัวกำหนดอายุขัยของรัฐบาลประยุทธ์เรียบร้อย ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน